คุณผู้ชมคะเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐได้เดินทางไปยังจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
เพื่อประเมินโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่นในระดับภาคเหนือนะคะ
เพื่อเตรียมเข้ารับรางวัลกัมพลวัชรพลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
นายวิเชนโภชนุกูลเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐลงพื้นที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสาม บ้านทุ่งพร้าว อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อเป็นประธานคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่นระดับภาคเหนือค่ะ
ซึ่งในโอกาสนี้มีนักเรียนนำเสนอโครงการตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆอย่างมากมายนะคะ
ขณะที่คณะกรรมการก็ยังสอบถามข้อมูลจากครูจากบุคลากรทางการศึกษาด้วย
นายเกษมกันทาหอมผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสาม บ้านทุ่งพร้าวบอกว่า
ปัจจุบันโรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเก้า คน และมีบุคลากรครูผู้สอน สามสิบสี่ คน
ซึ่งการบริหารจัดการจะยึดหลักการมีส่วนร่วมตามยุทธศาสตร์กระทรวงศึกษาธิการ
และยุทธศาสตร์ของมูลนิธิไทยรัฐ โดยมุ่งเน้นพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่ง
และมีชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ
สำหรับการประเมินโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่นระดับภาคเหนือ
มีโรงเรียนที่ผ่านเข้ารับการประเมิน สาม โรงเรียน
แก่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปด จังหวัดพิษณุโลก จากกลุ่มสี่แคว
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้า จังหวัดอุตรดิตถ์จากกลุ่มสักทอง
และโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสาม บ้านทุ่งพร้าว จังหวัดแม่ฮ่องสอน จากกลุ่มล้านนา
ซึ่งโรงเรียนที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่นระดับภาคเหนือ
จะเข้ารับรางวัลกัมพลวัชรพลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ